มาดูต่อกันที่เรื่องราวดีอนุโมทนาศาสตร์
กับพี่จิ้งหรีดขาวงเทวันหน่อยดีกว่าค่ะ
ถือว่าเป็นนักร้องคุณภาพแล้วก็เรื่องทำความดีเนี่ย
เธอก็เป็นคนหนึ่งเลยที่ขยันขยันทำบุญนะคะ
สำหรับกระถิ่นกองใหญ่ของพี่จิ้งหลีดขาวนี่เลยค่ะ
ลูกทุ่งสายบุญยกขบวนไปทอดกระถิ่นไกล
ที่วัดโพนสว่างอำเภอเชียงคาญจังหวัดเลยค่ะ
พี่จิ้งหลีดขาวเล่าว่า สามสี่ ปีก่อนที่ได้มาเจอวัดนี้
ลำบากลำบากลำบากลำบลไม่มีอะไรเลยนะคะ
ก็เห็นว่าล่าสุดเนี่ยกระถิ่นที่ได้มาเนี่ย
เอามาสร้างพระประธานใหญ่เท่าตึกสองชั้นสูงขนาดนั้นเลย

ใช่แล้วค่ะและด้วยกุศลใหญ่หรือเปล่า
ก็ไม่รู้นะคะระหว่างที่ขึ้นดอยเนี่ยแวะปั๊มไป
วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่
ปรากฏว่าถูกได้เฮกันยกคันเลยค่ะ

วันที่หนึ่งเดินทางใช่ไหมคะประมาณบ่ายสองโมงค่ะ
แวะปั๊มปั๊มหนึ่งกวาดลอตเตอรี่เลยค่ะ
ลอตเตอรี่กวาดเลยค่ะกวาดทั้งหมดที่เหลือ
แป๊บเดียวค่ะเฮทั้งรถค่ะ

นั่นแหละจ้ะจริงตั้งใจเท่านี้ทบไปอีก
ได้ยอดเยอะแล้วก็ได้พระองค์สูงองค์ใหญ่มากกว่าเดิม
ใช่เขาบอกไว้ว่าตึกสองชั้นความสูง
หูขนาดเลยเราไม่ได้คิดว่าจะใหญ่ขนาดนั้นอะไรอย่างนี้
ค่ะ นี่ค่ะ
ทำบุญเป็นไงล่ะหน้าชื่นตาบานใช่ไหมคะ